นี้ค่ะเราจะไปดูนักกีฬาที่อาจจะไม่ผิดหวังมาก
แต่ว่าจะนำความผิดหวังนี้เป็นกำลังใจ

ชื่อน้องแพร่กับน้องแพรวนะคะ

ไม่ค่ะไม่ท้อแท้ค่ะ

คู่แฝดนักกีฬายูโดประเภทท่าทุ่มมาตรฐานจากจังหวัดตรัง
ต่างพูดตรงกันว่าการที่ได้เหรียญเงินสามสมัยซ้อน
ไม่ได้ทำให้ท้อเลยกับการที่จะต่อสู้
เพื่อคว้าเหรียญทองในอนาคตสักวัน

เริ่มเล่นกีฬายูโดประเภทต่อสู้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี

ทำให้ทั้งคู่ค่อนข้างเสียเปรียบคู่แข่ง

สถาบันการภาระศึกษาวิทยาเขตตรัง

เล็งเห็นว่าในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ที่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จะเริ่มมีการแข่งขันยูโดในประเภทท่าทุ่มมาตรฐาน
จึงแนะนำให้แพร่และแพรวเบนเข็มมาทางนี้

แพรและแพรวเริ่มทำได้ดีกับท่าทุ่มมาตรฐาน

ที่เมื่อพูดถึงแฝดแพรและแพรวจากเมืองตรัง

อาจเป็นเพราะว่าพวกเธอเป็นคู่แฝดกัน
มันก็ดีกว่าคนอื่นนิดนึงค่ะที่ตัวเท่ากัน

หนูว่าดีกว่าคนอื่นค่ะเวลาฝึกซ้อมไปทะเลาะกัน

รองแชมป์สามปีติดต่อกันในกีฬาแห่งชาติ

คู่ดีกรีเหรียญทองซีเกมสามสมัย
แต่ถ้าหากเป็นนักกีฬาจากจังหวัดอื่นนั้น

ที่จะไปให้ถึงคำว่าทีมชาติไทย ก็ตั้งใจซ้อมให้มากขึ้นค่ะ เอาจุดที่ผิดพลาดมาแก้ไขค่ะก็ตั้งใจซ้อมให้เยอะกว่าก็จะขยันได้เยอะขึ้นค่ะ

แต่ทั้งคู่ยังมุ่งมั่นสั่งสมประสบการณ์ต่อไป

ซึ่งไม่แน่ว่าภายในไม่กี่ปีนี้
คู่แฝดเยาวเรศและเยาวลักษณ์นานช้าจากเมืองตรัง

โดยมีทงชาติติดอยู่บนหน้าอกก็เป็นได้